คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนร้ายก็อาศัยพวกเทคโนโลยี
ในการก่อเหตุอาทยากรรมในหลายลักษณะนะคะ
ก็ต้องระวังกันพอสมควรเหตุการณ์นี้เนี่ยที่จังหวัดปราจีนบุรี
มีผู้เสียหายเขาบอกว่าอยู่ดีเงินในบัญชีธนาคารหายไป
ค่อยถูกถอนไปทีละครั้งสองครั้งอย่างนี้ค่ะ
ถูกถอนไปเรื่อยเจ็ดแสนกว่าบาทนะคะรวมแล้วอะ

ใช่ค่ะช่วงเช้าวันนี้ค่ะนางสาวสสิทรศรีฉัดอายุสี่สิบแปดปี
นำหลักฐานก็คือสมุดบัญชีธนาคารสองเล่มค่ะ
เป็นของคุณแม่ก็คือนางชัชวานอายุเจ็ดสิบสองปี
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองปราจินบุรีนะคะ
เพราะว่าคนร้ายแอบถอนเงินออกไปจากบัญชีธนาคารทั้งสองเล่ม
รวมมูลค่าความเสียหายกว่าเจ็ดแสนบาทนะคะ
นางสาวสสิทรบอกว่าคุณแม่เปิดบัญชีธนาคาร
เอาไว้ในพื้นที่อำเภอประจันตคามมีอยู่สองเล่ม
รวมเงินฝากแล้วนะคะเนี่ยค่ะตามที่อยู่หน้าจอเลย

แต่มารู้ทีหลังว่าเงินในบัญชีถูกคนร้ายแอบถอนไป
คือแอบถอนไปทั้งสองบัญชีเลยนะคะเหลือเงินไว้ให้แค่หลักร้อยเองอะค่ะคุณผู้ชม
คนร้ายแอบโอนถอนไปแบบนี้ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ
ครั้ง ไล่เรียงไปตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ โอ้โห
เริ่มจากห้าแสนเลยนะ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็เนี่ยเรื่อยมีนาเมษาสิงหาสองรอบตุลาสามรอบพฤศจิกาอีกรอบหนึ่ง
จำนวนแตกต่างกันไปตามที่เห็นอยู่หน้าจอ

พฤศจิกาก็โดนไปสองรอบขออภัยไม่เห็นข้างล่าง

นี่ค่ะ เสียหายไปเจ็ดแสนกว่าบาท

แล้วก็นำมาเป็นหลักฐานมอบให้กับตำรวจว่าใครมาแอบถอนเงินไปแบบนี้ได้ยังไง

จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะคนร้ายใช้วิธีก็คือใช้มือถือโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน

พันตำรวจโทเจริญบุญยสิทธิ์พนักงานสอบสวนสพเมืองปราจีนบุรีบอกว่า
หลังจากสอบปากคำผู้เสียหายแล้วนะคะก็จะมีการออกหมายเรียกผู้จัดการธนาคารด้วยนะคะ
มาทำการสอบสวนขอรายละเอียดเพิ่มเติมจะได้หาเบาะแสของคนร้าย
ก็จะต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าคนร้ายใช้แอปพลิเคชันโอนเงินออกไปได้อย่างไร
ไปไหนเข้าบัญชีไหนเดี๋ยวต้องย้อนดู
แล้วก็จะต้องเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าวิธีการเป็นยังไงจะได้ไม่ต้องเป็นตัวอย่างกันแล้ว